ไปดูปริศนาของเจชนะทิพย์กันหน่อยครับได้ทิ้งเอาไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก่อนหน้านี้นะครับว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีพร้อมกับติดแฮชแท็กปริศนานะครับ
เมื่อวานนี้ครับชนะทิพย์ก็ได้ออกมาเฉลยว่าเขากำลังจะทำแบรนด์ของตัวเองที่ใช้ชื่อว่า
พร้อมกับบอกให้แฟนๆนั้นรอติดตามต่อไปชนาธิปก็กล่าวนะครับว่าตัวเขาใช้เวลาในช่วงที่
ในอนาคตเขาสามารถจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วไปได้มากขึ้นด้วยครับ
ที่ถูกจัดให้มีค่าตัวแพงที่สุดที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทนะครับขณะที่ชนาธิปนั้นก็มีมูลค่านะครับ